ขยับไปที่จังหวัดสระบุรีมีรถขนไส้กรอกโทรบอกปลายทาง

ส้นไส้กรอกกระเด็นเกลื่อนถนนนะฮะ

ปลายทางก็อุ่นใจไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมแค่แค่ไส้กรอก

พอมาดูความจริงโอ้โหเฮ้ยตายเปล่าวะเนี่ยมีโอกาสตายสูงมากกับเหตุการณ์นี้
แต่ว่ารอดตายปาฏิหาริย์ฮะ เหตุการณ์นี้กระบะโตโยต้าวีโก้หมายเลขทะเบียน ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอียงคอดูก่อนพอพึ่งนอนหนูสองแปดแปดหนึ่ง
นครราชศรีมาสภาพเนี่ยรถคว่ำขมำหงายไส้กรอกกระจาย
คนในรถปลอดภัยฮะคนในรถปลอดภัยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
หน้าศูนย์โตโยต้านครราชศรีมาประมาณสักหลักกิโลเมตร
สามสิบสามถึงสามสิบสี่ มิตรภาพ ถนนมิตรภาพตำบลมิตรภาพ
อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีพนักงานโตโยต้า
เขามีน้ำใจมากนะที่บอกว่าชนหน้าคว่ำหน้าโตโยต้า
เห็นเสื้อพวกชมพูชมพูนี่พนักงานโตโยต้า โอ้โห
ออกมาจากโชว์รูมเลยฮะมาช่วยกันขนขนไส้กรอก
เอาไว้ริมถนนเพราะมันกระจายเต็มถนนเลย
พลเมืองดี ช่วยเคลียร์ถนน ช่วยเคลียร์ถนน
น่ารักมากพลเมืองดีก็มาช่วยกันคนละไม้คนละมือเคลียร์ไปข้างทาง
รถเนี่ยถนนใหญ่เขาจะได้วิ่งกันต่อได้ส่วนคนขับชื่อพี่สิน
สินหาเสวียงชายอายุสามสิบสี่ปีบอกเหตุการณ์นี้เคราะห์ดีมากๆเลยครับ
รอดตายปฏิหารแล้วไม่ได้มาคนเดียวเนี่ยนะมากับเมียด้วย
เพราะดีทั้งคู่คือไม่มีแม้แต่รอยแมวขวนฮะมาจากโรงงานที่แก่งคอย
ปลายทางคือโคราชนครราชศรีมาแต่มาถึงแค่มวกเหล็กอะ
มวกเหล็กสระบุรียางระเบิดตุ้มตุ้มทำไมตุ้มตุ้มอะระเบิดสองเส้น
โอ้โห เส้นหลังทั้งสองเส้นไอ้ตุ้มเดียวก็แย่อยู่แล้ว
มันตุ้มตุ้มคราวนี้คุมรถไม่อยู่ฮะรถพลิกคว่ำขมำหงายโคตรเชาะเอ่อ
เพราะดีเหตุการณ์นี้ไม่ถึงขั้นชีวิต
เดี๋ยวฟังเสียงจากพี่สินนะฮะ ค่ะ ยางมันก็เด้งอยู่ประมาณสามครั้ง
รู้สึกว่ายางมันกระเด้งตึ๊กตึ๊กตึ๊กใช่พอเราผ่อนคันเร่งผ่อนคันเร่ง
เมตรแล้วก็ระเบิดก่อนล้อหนึ่ง ใช่ใช่ ยางหลังใช่ไหม
ขวา ที่ระเบิดอยู่มันจะระเบิดก่อน

เพื่อออกข้าง สองล้อเลย ระเบิดอีกทีหนึ่งตุ้ม

ได้ครับ พี่ต้นว่าไงฮะ
ต้นแหวกดูพระที่คอแกดิ
รถคว่ำขนาดนี้แกลงมาให้สัมภาษณ์ช็อต เฉยเลย
ไม่มีแม้แต่รอยขีดขวนใดเลย

แต่ตามรายงานเนี่ยไม่ได้อธิบายว่าตกลงแล้ว

ตำรวจคาดว่า ยางแตกเข้าใจ

คุณคงบรรทุกน้ำหนักมาพอสมควร

ไส้กรอกสองตันมันจะมหาศาลขนาดไหน
และเรื่องของคุณภาพยางหรืออายุยางก็น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่ง
แต่ก็ถือแล้วว่าเป็นเคราะห์ดีจริงสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ